สวัสดีค่า
ว่ายน้ ค่ะ เป็นไงคะเพราะเขาบอกว่าเขาแบบมี

ก็ ตกใจพร้อมกับจะสนับสนุนเต็มที่ค่ะ เออ
โหก็ ค่อนข้างตกใจมากๆ
เป็นเรื่องที่ยากสำหรับคนที่ ไม่เคยว่ายน้ำมาก่อนอะไรอะไรแบบนี้ค่ะ
เขาบอก เขาซ้อมมาเจ็ดเดือนแล้วเราไม่
เรารู้มาตลอดไหมเรื่องที่เขาไปทรงไปสอบ
ก็ทราบค่ะแต่เราก็ยังไม่ไม่ไม่ได้เห็นเยอะว่าเขาไหว้เป็นแบบ แบบไหนแล้วขั้นไหนแล้ว
แต่รู้ว่าเขาว่างก็คือไปฝึกซ้อมไปฝึก

แล้วที่ชัดเลยก็คือเขาเอาตัวเขาเข้าไปแลกกับการที่ดึงให้คนมาช่วยเหลือสัตว์พวกนี้
แล้วก็สนใจระบบนิเวศของเรามากขึ้นนะคะ
ก็ ค่อนข้างที่จะ เป็นโครงการที่ดี มากๆค่ะ เออจริงๆมันหลายคน
อาจจะว่าเสี่ยงเกินไปอะไรเงี้ยของนิชาเรามองว่ามันเสี่ยงไหมคะลูกที่เขาจะไป เสี่ยงค่ะ
มีทีมทั้งทีมแพทย์ทีมครูฝึกแล้วก็
มีคนที่คอยดูแลอย่างใกล้ชิด
แล้วก็คอยศึกษา
ว่ามันทำแบบไหนจะปลอดภัยที่สุด
ใจทีมงานของพี่เขาทุกๆคนอยู่แล้ว ใจจริงก็เป็นห่วงพี่เขาใช่ไหม

มันก็เป็นเรื่องใหญ่พอสมควร
นิชาจะไปตามไปช่วยดูไหมคะ
ส่งกำลังใจ เป็นกำลังใจให้พี่เขา

คือไม่ต้องหนูก็ได้ใครก็ได้ไปช่วยกันนะคะ

แต่ก็ได้รู้รายละเอียดแบบเยอะก็พร้อมทุกคนเมื่อวาน
รับรู้เรื่องการแบบไปซ้อมว่ายน้ำเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ชุมอะไรกับเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ย เขาดูมีการเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นไหมยังไงหลังจากไปฝึกมาเจ็ดเดือนดูแบบร่างกายอะไรอย่างนี้
จริง ๆ เขาเป็นคนแข็งแรงอยู่แล้ว แบบเป็นคนพลังแบบเยอะมากอยู่แล้วอะไร
ก็เลยไม่ค่อยเป็นห่วงเรื่องพลัง แต่ว่าทีเนี้ยการว่ายน้ำมันก็ไม่ใช่แค่ว่าย
มันจะว่ายังไงให้กล้ามเนื้อเราปลอดภัยการ ว่ายระยะทางเยอะขนาดนั้น อืม
คือ ห้ามไหมไม่ห้ามค่ะ เพราะว่า คนแบบพี่โน่ไม่น่าจะห้ามได้อยู่แล้ว
คือ จุดประสงค์ที่เขาจะทำสิ่งที่เขามุ่งหมายที่จะไปถึงมัน
มันเป็นสิ่งที่เราก็มองเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่ ดี
แล้วก็ต้องสนับสนุนจริงๆในการทำครั้งนี้

ก็ทุกคนค่ะทุกคนที่กอง
อย่างเมื่อเห็นเมื่อวันพี่หน่องก็ไปด้วยใช่ไหมคะ
ก็ทุกคนที่กองก็เป็นห่วงแม่หนูก็เป็นห่วง
ไม่ใช่ค่ะแต่ว่า แต่เขา
เขาเป็นสิ่งที่เวลาเขาจะทำอะไรเขา
เขาคิดมาแล้วแล้วเขาก็ไต่ตองมาแล้ว
แล้วทุกอย่างที่เขาทำมันก็ไม่มีอะไรที่เราจะต้องห้ามมาก

อ๋อ เออ ยังไง

ก็เล่นแกล้งกันเฉยๆค่ะเขาเอาไปสะพายเล่นล้อเลียนหนูอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยแชะภาพมาให้แฟนๆได้ฟินกัน
ก็ตลกดีค่ะ ก็ไม่คิดว่าจะมีการฟินหรือว่าอะไรเกิดขึ้น
แต่ว่าเราเห็นผู้ชายสะพายกระเป๋าผู้หญิงสีแบบนี้ด้วยอ่า
แล้วตัดกับสีเสื้อเขาด้วยอะไรเงี้ยหนูก็ว่าตลกดี
อยเหรอคะ ก็อยู่กองด้วยกันไม่รู้จะทำอะไรก็เล่นกันไป
เล่นกันมาค่ะ เล่น กับทุกคน ก็สนิทกันสนิทกันเลย